แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เนี่ยอ่านแล้วสะเทินใจ
คนมีลูกบางทีอยากจะมีแทบขาดใจก็มีไม่ได้
แต่คนที่มีแล้วไม่พอใจกลับไปฆ่าลูกตัวเอง
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามีลูกสาวมาแล้วสองคน

เอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกจนตายแล้วเอาลูกไปฝังดิน

เมียโกรธมากก็เลยไปแจ้งความตำรวจมาจับผัวตัวเอง
ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกตัวเองนะฮะ
คุณพ่อรายนี้ชื่อว่านายอนุภาพอายุ สี่สิบห้า ปีเขาเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอ
ตำรวจนะฮะก็ไปจับกลุ่ม
มีตำรวจสพช้างเผือกประสานไปยังตำรวจสพดอยสะเก็ดนะฮะ
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิสว่างสำเร็จจับกลุ่มตัวแล้วก็พาเข้าไปไหน
เอาลูกไปฝังตรงไหนก็พาเดินเข้าไปเดินเข้าไป
อันนี้มันคือป่าท้ายหมู่บ้านนะฮะชื่อว่าหมู่บ้านใหม่สรรโค้งในตำบลวง
ตำบล ลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ด
ผู้ต้องหาก็ชี้ตรงนี้แหละครับที่ผมเอาจอบขุดหลุมแล้วก็ฝังศพลูกสาวตัวเอง
นะฮะกู้ภัยก็ขุดขึ้นมาไปเจอศพทารกเพศหญิงห่อด้วยผ้าอ้อมสีขาว
นะฮะแล้วก็ใกล้กับหลุมฝังศพเนี่ยยังไปเจอขวดน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งขวด
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน เจ็ดวันนะคุณ
ลืมตาดูโลกได้เจ็ดวันถามว่าคุณจะฆ่าลูกสาวคุณทำไม
เขาบอกว่า ผมเปิดร้านขายเป็นกิฟต์ช็อปกับภรรยา
ค่ะมีลูกสาวแล้วสองคนผมอยากได้ลูกชายเอามาสืบทอดธุรกิจต่างต่าง
นานาความเชื่อของเขานะว่าต้องเป็นลูกผู้ชายเท่านั้นถึงจะให้
ธุรกิจเข้าไปได้นะฮะก็มีแผนแล้วเดี๋ยวจะให้ภรรยาไปทำกิฟต
ต้องการจะเอาลูกชายไว้สืบสกุลแต่ดันตั้งคันขึ้นมาก่อนอะ
ตั้งคันก็ว่ากันไปก็รอคลอดเป็นหญิงเป็นชายผิดหวัง
พอออกมาเป็นลูกสาวผิดหวังมากบ่นกับคนในครอบครัวทุกวันว่า
ไม่น่าเกิดมาเลยลูกคนนี้ไม่น่าให้เกิดมาเลยแล้วที่ผ่านมา
บอกว่าโควิดสิบเก้ามันก็ระบาดธุรกิจมันก็แย่อยู่แล้ว
แล้วเขาก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วเขาว่าอย่างนั้นก็เลยทำยังไงดีล่ะ
อุ้มลูกสาวเนี่ยขึ้นรถออกจากบ้านไปแล้วไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำ
กรอกปากลูกรอให้ลูกตายแล้วก็เอาศพไปฝังดินตรงนี้

โควิดหาเงินไม่ได้ ไม่มีตังค์ที่จะเลี้ยงต่อ
ก็เลยก็เลยต้องตัดสินใจอย่างนี้ครับ แล้วแล้วทำทำลูกยังไงอะพี่
ทำลูกยังไงก็เอาน้ำยาห้องน้ำให้ป้อนให้นะครับ
ป้อนให้ตอนไหนป้อนให้ที่อยู่ที่เจ็ดยอดเจ็ดยอดใช่ครับ
อยู่ในรถเลยใช่ไหมอยู่ในรถครับประมาณสักอื้ออ้าประมาณสักห้านาที
ห้านาทีก็เงียบ ตอนกี่โมง ผมอยากได้ลูกชายครับ
อยากได้ลูกชาย อยากได้ลูกชายเพราะว่าลูกสาวมีสองคนแล้ว
ที่สามเนี่ยผมก็พาเมียไปปรึกษาหมอที่
พวกเราพลาดแล้ว แต่ว่ารู้อีกทีนึงเนี่ย
ภรรยาก็ท้องป่องแล้วผมทำอะไรไม่ได้ ฟังแล้วมันย้อนแย้ง
เศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ได้เลี้ยงไม่ไหวเลยต้องฆ่า
แต่พอถามไปถามมาอยากได้ลูกชายครับอืมเนี่ยฮะ
อันนี้คือคนเป็นพ่อนะนะคุณผู้ชมจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงไม่ไหว
มันมีวิธีการคุมกำเนิดเนอะทำยังไงที่จะคุมกำเนิดกันไว้
อะไรแบบนี้นะฮะทีนี้เรื่องเนี้ยที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าภรรยาของของฝ่ายผู้ต้องหาเองเนี่ยมารู้ทีหลังว่าสามีเอาลูกสาวไปฆ่า
แล้วก็ไปฝังดินก็เลยทนไม่ไหวไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบสวนนะเขาก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดนะฮะ
ทีนี้ญาติของภรรยาของนายอนุภาพเนี่ยชื่อว่านายสุรศักดิ์เขาบอกบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็ทางญาติมาพูดให้ฟังและสามสี่วันก่อนหน้านี้
นะว่าอนุภาพเนี่ยพูดว่าเดี๋ยวจะเอาลูกไปฆ่าทิ้งนะฮะ
แล้วก็มีการพยายามขับรถไปดูลาดเหลาก่อนว่าจะไปฝังตรงนั้นตรงนี้
ก็ไม่คิดว่าที่พูดมาสามสี่วันก่อนจะมาก่อเหตุจริงนะฮะ
ตอนนี้แม่ของเด็กยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตอนนี้เป็นลมไปแล้วหลายรอบฟื้นมาก็เป็นลมฟื้นมาก็เป็นลมนะฮะ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาผู้ต้องหาคนนี้ไปฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
ส่วนศพของทารกนั้นส่งไปให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าชนะสูตรกันต่อไป นะลืมตาดูโลกได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น